ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเตือนภัยเหมือนกัน
บอกว่าขับรถไปดีอาจจะไปเจอแก๊งวัยรุ่นอยู่กลางถนน

เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ
นี่ค่ะคือในคลิปมีเพลงมาให้อยู่แล้วนะคะ
แล้วก็มีข้อความมาให้ด้วยว่าดูดีใครผิดใครถูก
คือรถคันนี้เขาก็มีกล้องหน้ารถ
ขับรถไปบนถนนอยู่ดี
แล้วคุณผู้ชมดูมีวัยรุ่นไปอยู่กลางถนนกันเต็มเลย

ชนกับรถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่น

แล้วกลายเป็นว่าผู้ปกครองของเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้
มาเรียกร้องค่าเสียหายจากเจ้าของรถคันนี้
เจ้าของรถเลยบอกว่าอ้าวตกลงใครผิดใครถูกกันแน่
ผมก็ขับรถมาตามถนนของผมอยู่ดี
วัยรุ่นกลุ่มนี้ไปอยู่กลางถนนกันได้ยังไง

เส้นทางตรงนี้ก็คือเส้นทางจากบ้านโพนทอง

ที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ก็เลยโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัย
คือถนนเส้นนี้จะค่อนข้างเปลี่ยว
แล้วก็ชอบมีเด็กวัยรุ่นไปรวมกลุ่มกันกลางถนน
ไม่รู้ไปรวมกลุ่มกันทำอะไร

เขาโพสต์เอาไว้ว่าเหมือนกับเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้

เตือนทุกคนจริงใครมาถนนเส้นนี้ต้องระวังกันหน่อย
และฝากเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่าตามที่มีการโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์
ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีวัยรุ่นไปรวมกลุ่มกันกลางถนนเส้นนี้
บ่อยไปรวมกลุ่มกันบ่อย
แล้วนั่งกันกลางถนน นั่งทำอะไรกันก็ไม่รู้

ใช่ค่ะคำถามของรถคันนี้ก็เลย
ดูดีใครผิดใครถูกกันแน่

ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมีกล้องหน้ารถแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ว่ารถใหญ่แล้วจะไปชนเขา
หรือว่าไปชนท้ายเขาแล้วมันจะต้องผิดอยู่เสมอเนี่ย
ต้องไปดูหลักฐานจากกล้องหน้ารถว่าเออมูลเหตุมันเป็นยังไง
ถนนเส้นนั้นมันมืดนะคะไม่ค่อยมีไฟส่องสว่าง
บางทีขับไปมันไปเห็นคือจังหวะกระชั้นชิดพอดี